ส่วนอ่างทองนี่วุ่นวายทั้งอำเภอเลยค่ะ
เพราะว่ามีใบแจ้งหนี้เป็นเรื่องของการชำระค่าไฟ
บอกว่าเนี่ยคุณค้างชำระค่าไฟตั้งแต่เดือนเอ่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ปี สองพันห้าร้อย
บางรายก็สองเดือนบางรายก็สี่เดือนบ้าง
ส่งมาได้เกือบทุกหลังในอำเภอเลยนะคะ
ทุกคนก็งงกันว่าเอ้าก็ไม่เคยค้างมาได้ยังไง
คือทุกคนเขาจ่ายหมด จ่ายหมด คือถามว่าถ้าค้างนานขนาดปี ห้าเก้า ปี หกสิบ เนี่ย
ทำไมทุกวันนี้ยังมีไฟฟ้าใช้อะคะ ถูกไหมเพราะว่าค่าไฟจริงๆค้างสองเดือนสามเดือนเขาตัดแล้ว นี่มันหกสองแล้วไง
เนี่ยชาวบ้านเขาเลยเอาบินออกมาโชว์กันเพราะได้รับกันทั่วหน้าเลยค่ะ
เป็นชาวบ้านตำบลคลองขนากในอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
ได้รับจดหมายแจ้งเตือนให้ชำระค่าไฟฟ้า
แล้วเป็นจดหมายที่ส่งมาจากราชการไง
ส่งมาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาวิเศษชายชาญ

เป็นการแจ้งเตือนให้ชำระค่าไฟฟ้าที่ค้างจ่าย
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นยอดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ปี สองพันห้า

ชาวบ้านที่ได้รับเนี่ยงงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะ

ก็จ่ายทุกเดือนนี่นะจนเนี่ยมันปีหกสองแล้วนี่นะ
ได้รับกันเกือบทุกหลังคาเรือนอีกต่างหาก
อย่างที่บอกว่าถ้าค้างนานขนาดนี้เขาตัดไฟกันไปหมดแล้ว
ยังมีไฟใช้สบายใจอยู่เลย
สอบถามนางสาวนันทนาพุทธซ้อนนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้จดหมายแจ้งเตือนชำระค่าไฟฟ้า
บอกว่าเธอค้างจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนด้วยกัน

ก็เลยเอาจดหมายนี้ไปคุยกับเพื่อนบ้าน
ไปเล่าให้ฟังว่าเนี่ยได้จดหมายแบบนี้มา

เพื่อนบ้านก็เอาจดหมายมาโชว์เหมือนกัน

บางรายโทรไปสำนักงานใหญ่เลยนะคะ
บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ฉันมียอดค้างชำระจริงเหรอ
ปกติก็จ่ายตรงตลอดเลยนี่นะ

แล้วจดหมายจากหน่วยงานนี้มันออกมาได้ยังไง

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยชี้แจงทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ทุกหลังคาเรือนในเขตอำเภอวิเศษชายชาญ

คือทางที่ดีก็อย่างที่ชาวบ้านทำนี่แหละ
โทรไปตรวจสอบที่สำนักงานใหญ่เลย
ก่อนนั้นถ้าจำกันได้มีเรื่องของค่าโทรศัพท์ระบาดหนักมากของค่ายหนึ่งที่
อะไรไหมโทรไปสอบถามเลยนะคุณผู้ชมไม่ต้อง
ไปกลัวเพราะบางทีอะมันมั่
ได้อยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมต้องระวังด้วยอาจจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพก็ได้ ใช่ค่ะ